คุณผู้ชมคะความรักนี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงนะ
โสดได้ไม่นานโสดได้ไม่เท่าไหร่ก็เป็นม่ายเนื้อหอมใช่ไหม
ต่างคนก็ต่างอัพรูปคู่ของกันและกัน
ก็เลยเออว่าคู่นี้ตกลงไปเป็นแฟนกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคุณ
หนุ่มแนมเนี่ยเขายอมรับแล้วว่าคบหาดูใจกันอยู่
แต่ว่าฝั่งผู้หญิงบ้างจะพูดว่ายังไงเดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ
คือสวยโอโม่ยังไงก็อย่างนั้นจริงสำหรับแป้งออนจิรานะคะม่ายสาวคนสวยค่ะ
เขาขอพูดถึงความรักครั้งใหม่กับนักร้องรุ่นพี่
ว่าทั้งคู่เนี่ยจริงไม่ใช่ว่าเพิ่งรู้จักกันนะ

แต่ว่าเพิ่งจะคบหากันในฐานะคนพิเศษ

ความรักครั้งนี้เจ้าตัวไม่อยากคาดหวังอะไร

ครั้งนี้ก็คงปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
สำหรับสถานะแป้งเองเนี่ย

แต่ยกให้หนุ่มแหนมเป็นเพื่อนผู้ชายที่สนิทที่สุด

ใช้เวลาศึกษากันให้มากกว่านี้ก่อนค่ะ
เอาไปฟังแป้งแป้งว่าไงจ๊ะ

ก็เจอกันบ้างตามงานอะไรอย่างนี้

แต่ละความสัมพันธ์ของแต่ละคนมันก็มีทั้งข้อดี

ฉะนั้นแบบอะไรที่ดีเราก็รับไว้
อะไรที่ไม่ดีเราก็ยังมองข้ามมันก็แค่นั้นเอง
จริงก็ไม่ได้เปิดนะคะแต่ก็ไม่ได้ปิด
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแบบเดี๋ยวนี้มันมีไอจี
มันสามารถไปส่องกันได้มันจะปิดยังไงมันก็คงปิดไม่ได้หรอก
ก็เลยแบบ ไม่อยากจะไปนั่งบอกเพื่อนว่าแบบ
ไม่ต้องลงรูปนี้นะหรือว่าแบบระวังอะไรอย่างนี้

เราก็เลยคิดว่าแบบก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องแบบจะต้องเป่าประกาศ
หรือว่าจะต้องแบบเก็บไว้เป็นความลับก็ไปเรื่อยอะค่ะ
ก็ทำทุกวันให้มีความสุขวันไหนเรามีความสุขเราก็เราก็อยู่
แล้วคือถ้าวันไหนที่มันอยู่ในจุดที่เราไม่มีความสุข
เราก็ไม่อยู่ก็แค่นั้นเองชีวิตมันก็มีแค่นี้
ก็เป็นเพื่อนที่เป็นพี่ที่สนิทที่สุดตอนนี้

นี่ พิเศษนิดนึง นิดนึงพิเศษนิดนึงสี่สิบบาท

แต่ก็ยังชอบสไตล์ของแป้งออนจิรานะในการตอบคำถามของเธอ

ก็เกรงใจเพื่อนไม่ต้องลงรูปนั้น คือเวลาเขา
คุณผู้ชมเวลาเป็นแฟนกันอะไรอย่างนี้

ไปกันหลายคนค่ะเพื่อนต้องตัดแคปรูปออกอีกลำบากเพื่อน เกรงใจ
ก็เป็นกำลังใจให้กับรักครั้งใหม่ของเธอก็แล้วกันนะคะ คุณผู้ชมคะ ยูทูบไทยรัฐทีวียังมี